คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ที่เราให้คุณผู้ชมดูภาพเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
บนท้องถนนนะคะเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้
เป็นกรณีที่รถจักรยานยนต์พุ่งไปชนท้าย
เดี๋ยวดูตามภาพเลยนะรถเก๋งสีดำ
แล้วรถจักรยานยนต์เขาก็เนี่ยล้มคนขี่ก็กระเด็นลงมาที่พื้นใช่ไหม ครับ
คนขับรถสีดำเขาก็จอดรถแล้วเขาก็ลงมาดูลงมาช่วย
คนแถวนั้นก็ลงมาดูแล้วเขาก็กลับไปที่รถเขา
ก็เดี๋ยวจะไปขยับรถขยับรถอะไรเนี่ย
แต่เดี๋ยวสังเกตดูดีจะมีรถมาอีกคันนึง

ขับมาแล้วก็ทับร่างผู้ชายที่เขานอนอยู่กับพื้น
เดี๋ยวสักครู่นะเนี่ย
แล้วลากไปเกือบกิโล

เดี๋ยววันนี้เรามีภาพอีกมุมหนึ่ง

คนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเขาพอให้ข้อมูลได้บ้างอืม

คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ไปคุยกับ
ชื่อว่าคุณชุติมาผ่านสำแดงค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุตี๒
กำลังขับรถกลับบ้านก็ขับรถมาตามปกติ
มาถึงหน้าปากซอยสุขาพิบาลห้าซอยหกสิบหก
กำลังจะเลี้ยวรถไปทางขวาเพื่อเข้าซอยเคหะชุมชนอเงิน
จู่ก็มีจักรยานยนต์เป็นลักษณะของบิ๊กไบท์นะคะ
ชนท้ายรถของเธอด้านขวาค่ะแล้วชนหนักเหมือนกัน
คนขี่บิ๊กไบท์กระเด็นไปอยู่เลนสาม
ซึ่งเป็นเลนที่มีรถสวนมา

เลนหนึ่งเลนสองตรงไปเลนสามเลนสี่คือรถสวนมา

เธอก็บอกว่าตอนเกิดเหตุก็ตกใจนะ
แต่ตั้งสติได้จอดรถแล้วลงไปดู
ถามคนขี่บิ๊กไบท์ว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนไหม
ก็ขอโทษขอโพยกันก็เตรียมจะช่วยเหลือส่งโรงพยาบาล
คนขับบิ๊กไบท์ก็นอนเจ็บอยู่กลางถนนก็ตอบสั้นว่าเจ็บที่ขา

ไม่ให้รถคันอื่นมาชนมาขับทับ
คนขี่บิ๊กไบท์ที่นอนเจ็บอยู่บนพื้นถนนนะคะ
ส่วนเจ้าของรถเก๋งสีดำน้องผู้หญิงคนนี้

จะย้ายรถของตัวเองออกจากจุดเกิดเหตุ

พอหันหลังกลับไปเท่านั้นนะคุณผู้ชมเนี่ย
รถเก๋งสีบรอนเงินก็พุ่งมา

ชนแล้วก็ลากร่างคนขี่รถบิ๊กไบท์เนี่ย

เมตรอย่างน้อยแปดร้อยเมตร

พยายามโบกให้หยุดพยายามตะโกนบอก

ถ้าจะบอกว่ามันมืดมองไม่เห็นได้ไหม

ตะโกนโบกไม้โบกมือว่าหยุดหยุดอย่างนี้ไม่หยุด
เนี่ยเธอก็บอกว่าถนนเส้นนี้

ทำไมรถเก๋งสีบรอนเงินไม่หยุดอะ

เธอก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเมาหรือเปล่า

แล้วคือก็หนูเปิดไฟเลี้ยวขวา

มีรถมีรถแท็กซี่ค่ะตามหลังหนูมาก่อน

ใช่ไหมคะแล้วก็มีรถพี่ที่ประสบบัติเหตุ

ตัวพี่เขาก็กระเด็นไปทางฝั่งตรงข้าม
ค่ะแล้วคือพวกหนูก็ลงไปดูพี่
เขาใช่ไหมคะแล้วเราก็ถามว่าพี่คะเป็นอะไรไหมคะอย่างเงี้ยค่ะ

เพราะว่าถ้าช่วยเขาไปแล้วเขาจะเจ็บหนักหรืออะไรอย่างนี้

แล้วก็มีแท็กซี่ค่ะขับมาในจุดตรงที่พี่เขาเจ็บอะค่ะ

สักพักหนูก็เลยโบกให้แท็กซี่เขาไป

แล้วก็มีพี่ผู้หญิงก็คือเป็นลูกป้าอยู่ตรงนั้นนะคะ
เขาก็วิ่งไปเรียกกู้ภัยที่อยู่ซอยข้าง
ก็คือจังหวะที่ไปเรียกแล้วพี่ผู้ชายเขากำลังเดินมาแล้วค่ะ
มีรถเก่งอะค่ะคือขับมาไม่ทราบป้ายทะเบียนนะคะ
ก็คือเป็นสีบอลก็คือลากลากลากพี่เขาไปเลยประมาณแปดร้อยเมตรอะค่ะพี่

ขับไปตามไปดูค่ะแล้วก็ไปพบพี่เขานะคะ
แล้วเขาก็มาบอกว่าพี่เขาบอกแค่ว่า
ให้พาเขาไปโรงพยาบาลสายไหมเขามีประกันอยู่ที่นั่นนะคะ
หนูว่าเขาคงไม่ได้มองแต่หนูคิดว่าอาจจะเมาหรือเปล่า
อันนี้หนูก็ไม่รู้ค่ะพี่แต่คือมันมันค่อนข้างสว่าง
เขาคนน่าจะเห็นนะคะเพราะว่ารถรถหนูเองก็ยังเปิดไฟ
มันก็กระพริบกระพริบกระพริบใช่ไหมคะแล้วคือตรงนั้นมีไฟมีอะไรอย่างนี้ค่ะเขา

แต่คือมันเหยียบคนไปแล้วพี่เขาก็น่าจะรู้บ้าง
แต่คือเขาก็ไม่ได้จอดอะค่ะทุกคนก็แบบตกใจค่ะ
พี่คือเอาตัวเองออกมาคือแบบกระโดดออกมาเพื่อให้ทันนะคะ
ก็คือถ้าไม่ทันก็คงลากไปทั้งหมดเลยค่ะ
แต่คือช่วยพี่เขาออกมาไม่ทันแล้วค่ะ
เพราะว่ามันรถคันนั้นแบบไม่เบาเลยอะค่ะพี่คือมาอย่างแรงมาก
ก็เหตุเกิดกลางดึก ยี่สิบหก สิงหาคมนะ
คือถ้ามาเนี่ยไอ้ตรวจแอลกอฮอลแอลกอฮอลคงไม่เจอแล้วมั้ง
นอกจากตรวจเลือดก็ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ
ส่วนอีกมุมหนึ่งของภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เป็นตรงจุดที่คุณปิยรัฐเนี่ยถูกลากไป

แล้วก็มีคันอื่นผ่านไปผ่านมาอีกนะ

แล้วก็เกี่ยวร่างเขาติดลากมาใต้ท้องรถเนี่ย

จากภาพเนี่ยคาดว่าน่าจะรู้
เพราะว่าพอขับมาได้ระยะหนึ่งแล้วมีการหยุดรถ

เหมือนกับพยายามจะสะบัดให้ร่างของคนที่ติดอยู่หลุดออกมา
แล้วพอหลุดออกมาแล้วก็ขับไปเลย
ไม่ได้จอดลงมาดูคือขับหนีออกไปเลย
เนี่ยฮะโอ้โห
อีกคนนึงที่อยู่ในเหตุการณ์โดยตรงเลยนะครับ

คือชายที่ถูกลากไปนั่นแหละ
ทุกวันนี้เขานอนอยู่ที่เตียงของโรงพยาบาลแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ทั้งโรงพยาบาลแล้วก็เจ้าตัวเขาก็อนุญาตให้เรา
เข้าไปสอบถามไปพูดคุยได้นะครับ

คนขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์ที่อยู่ในคลิปที่ท่านเห็นนะครับ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
อาการก็ถือว่าก็ดีขึ้นตามลำดับนะ

คือดีขึ้นจากวันที่เกิดเหตุ
พอจะให้ข้อมูลได้กับทีมข่าวของไทยรัฐทีวี
คุณปิยรัฐเล่าว่าเหตุการณ์วันนั้น

ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยคิดว่าเพียงแค่สองนาที

มีสติตลอดรู้สึกตัวตลอด
แม้กระทั่งนาทีที่ถูกรถเก๋งสีบรอนเงิน

ตอนที่ติดอยู่ใต้ท้องรถนะคุณเขียนมาสอน
ยังมีสติรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณปียรัฐบอกว่าความรู้สึกของตอนที่
ติดอยู่ใต้ท้องรถนะที่รถลากไปแล้วเนี่ย

มันรู้สึกว่าปวดแสบปวดร้อนไปทั่วร่างกาย
คุณลองคิดถึงว่าถ้าคุณถูกลากไปครูดไปกับถนนอะ นะ โอ้โห
โดยเฉพาะแผ่นหลังกับก้นเนี่ยมันรู้สึกมันร้อนไปหมด
ถูกรถลากเสียดสีไปกับพื้นถนน
แสบร้อนตามร่างกายจนกระทั่ง
คือระยะแค่แปดร้อยเมตรนะก่อนจะหลุดนะคุณเดี๋ยวมาสอน
คุณปิยรัฐบอกว่าจนกระทั่งรู้สึกถอดใจ
คิดว่าตายแน่คิดว่าตายแน่แล้วก็วูบไปเลย
แต่จู่ก็เหมือนกับโชคดีครับ

หลุดออกมาจากใต้ท้องรถได้
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหลุดมาได้ยังไง
แล้วก็มีคนมาช่วยพาส่งโรงพยาบาล

ล่าสุดเพิ่งผ่าตัดไปเมื่อคืนนะฮะตอนนี้ก็ ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวด

สิ่งที่คุณปียรัฐบอกว่ากังวลมากที่สุดในขณะนี้ก็คือ
แผลที่เกิดขึ้นที่บริเวณก้นแล้วก็แผ่นหลัง
ที่เกิดจากการถูกรถลากไป
วันแรกแผลมันไม่ใหญ่มาก
แต่เวลาผ่านมาปรากฏว่า
แผลเกิดติดเชื้อกลายเป็นแผลเน่า
แล้วก็ลุกลามใหญ่ขึ้นจนน่าตกใจมากในขณะนี้
ตอนที่ติดไปใต้ท้องก็รู้สึกตัวตลอด
ก็ทำไมเขาไม่หยุดไม่หยุดอะไรสักทีก็คือแบบหมดหมดแรงแล้วครับก็คือเจ็บแล้วรู้
รู้สึกตัวอีกทีตอนหลุดออกจากรถแล้ว

ครับแต่ว่าคือจังหวะเราไม่ไหวแล้วครับคือแบบก็ยอมยอมตายแล้วก็คือแบบต้องตายแล้วอะไรเงี้ยคือเหมือนผมหลับตาไปวูบนึงหรือว่าผมสลบไปหรืออะไรไม่ทราบแล้ว
มารู้สึกตัวอีกทีตอนแบบหลุดออกจากรถพอดี
ก็ก็อยากบอกคือ

พี่เขาน่าจะรู้หรือเปล่าว่าเราติดไปด้วยไหมอะไรอย่างนี้ครับ

ตอนที่เรารู้สึกตัวคือทำไมเขาไม่จอดแค่นั้นเอง
คือถ้าจอดเราก็จะไม่เจ็บเยอะอะไรอย่างนี้
ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าเราจะเจ็บเยอะ
คราวนี้เนื้อมันเริ่มตายก็
ผมเพิ่งผ่าตัดเมื่อคืนก็เริ่มเห็นที่ในรูปอะครับ

มันก็กลัวจะติดเชื้อติดอะไรเยอะขึ้น
เห็นแผลขนาดเราเบลอภาพนะยังน่ากลัวเลยเนอะ
ใช่คือแผลใหญ่มากอะค่ะครับภรรยาของคุณปิยรัฐนะคะ
ชื่อว่าคุณสวรรคผู้ระหงอบเชยนะคะ
ก็เอาเสื้อผ้าของสามีในวันเกิดเหตุ
มาให้นักข่าวของเราดูเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะ

มันยับเยินอะมันขาดวิ่นแบบ

ใช่โอ้เสื้อหนังขาดออกแบบนี้เลย

คือภรรยาบอกว่ารู้เรื่องตอนแรกตกใจมากนะ

พูดอะไรไม่ออกเลยน้ำตาไหลอย่างเดียว
แต่พอมาถึงวันที่สามีอาการดีขึ้นเนี่ย

บอกแบบนี้ถือว่าโชคดีแล้วที่รอดมาค่ะ

ที่ดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว
ทางครอบครัวไม่ได้มีการแจ้งความอะไร

แค่มาขอโทษก็พอ เธอบอกเธอไม่แจ้งความด้วยนะคะ อ๋อไม่แจ้งความเลยเหรอ
แค่มายอมรับผิดมาขอโทษเธอบอกเธอพอแล้วไม่ติดใจอะไรเลย
แต่ก็น่าจะเป็นคดีอาญาที่เอาความได้นะ เนี่ยเนี่ย

เนี่ยบอกทุกคนยินดีแค่
โทษก็พอแต่ตอนนี้ยังเงียบอยู่เลยนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความก็มีกรณีที่
คุณปิยรัฐที่ขี่ปิยรัฐที่ขี่บิ๊กไบท์ไปชนท้ายอะค่ะ

ก็ถามว่าเอาแล้วรถเก่งสีดำที่ถูกชนท้ายอะ

ยังไงมีการพูดคุยกันยังไงในเบื้องต้นนะคะ
ก็มีการพูดคุยตกลงค่าเสียหายกันนะคะ

ก็จะไปคุยกับน้องผู้หญิงที่ถูกรถเขาชนท้ายไป

หลังจากการคุยข้อมูลสอบถามอาการบาดเจ็บเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยบอกว่าขอนิดนึงหนา

รอดมาแบบนี้ห้อยพระอะไร

ของดีของคลังแรกหมวกกันน็อกค่ะ

คือโชคดีที่ใส่หมวกคือทำตามกฎจราจร

ถ้าไม่มีหมวกไม่มีหมวกกันน็อกนี่เรียบร้อยเลยนะ
อันนี้ของขลังเลยแหละอย่างแรก

นอกจากนั้นค่ะก็มีพระนะคะ ครับ

หลวงพ่อทบนี่อยู่วัดช้างเผือก

หลวงพ่อทบท่านมรณภาพละสังขารไปแล้วด้วยวัย
สิบห้าปีเมื่อหลายปีก่อน นี่คือสร้อยนะคะส่วนข้อมือค่ะหลวงพ่อรวย
แล้วก็มีแหวนหลวงปู่ทบรุ่นสามเสือเนี่ย

ก่อนหน้านี้เคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วสามครั้งก็รอดมาทุกครั้งค่ะ
วัดช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็ไปไหว้หลวงปู่ทบหรือว่าหลวงพ่อทบได้ นะคะ
เดี๋ยวต้องไป คุณจะไปบ้างใช่ไหมคะ เช่าสักรุ่นสองรุ่นแล้วเหรียญหลวงพ่อ